ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดฆ่าตัวตายในสวนสาธารณะเมืองละฮอของปากีสถานตอนนี้
เพิ่มขึ้นเป็นกว่า เจ็ดสิบ คนแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ก็มีอยู่ไม่น้อยกว่า สามร้อย คน
ล่าสุดกลุ่มตอริบานก็ได้ออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้
แล้วก็ยอมรับว่ามุ่งเป้าทำลายผู้นับถือศาสนาคริสต์เป็นหลัก
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์
ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยตกเป็นเป้าโจมตีในปากีสถาน
แต่ว่ามีแนวโน้มที่รุนแรงขึ้นเรื่อย
ซึ่งก็จะยิ่งอาจทำให้คนคริสต์ต้องหนีออกนอกประเทศเพิ่มมากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ร้างกระแสความหวาดกลัวให้แก่ชาวคริสต์อีกครั้ง เพราะการก่อเหตุครั้งนี้เป็นการมุ่งเป้าโจมตีกลุ่มชาวคริสต์ที่ออกมาร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลอีสเตอร์ และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยที่ผู้ก่อเหตุไม่ได้สนใจว่าเหยื่อจากเหตุระเบิดครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก นับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุโจมตีชาวคริสต์ในปากีสถานที่นองเลือดที่สุด
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เกิดเหตุโจมตีโบสถ์คริสต์ในเมืองเปชวา
ซึ่งครั้งนั้นมีชาวคริสต์เสียชีวิตไปมากกว่า แปดสิบ คน
โดยผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ในปากีสถานนับเป็นประชากรส่วนน้อยของประเทศ
คิดเป็นเพียงร้อยละ หนึ่งจุดหก ของประชากรทั้งหมดเท่านั้น
ขณะที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูและอิสลาม
ความแตกต่างด้านศาสนานับเป็นแรงกดดันสำคัญที่ทำให้ชาวคริสต์
ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในปากีสถาน
โดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายดูหมิ่นศาสนาอิสลาม
มักถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการลงโทษหรือใส่ร้าย

รวมทั้งยังมีการชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรงต่อต้านชาวคริสต์อยู่บ่อยครั้ง
เหตุความรุนแรงครั้งแล้วครั้งเล่าสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการถูกกดขี่ของชาวคริสต์ในประเทศปากีสถาน
แต่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือปกป้องชาวคริสต์มากนัก
เพราะยังคงกังวลว่าจะกระทบต่อฐานเสียง
และคะแนนความนิยมจากกลุ่มเคร่งศาสนาที่มีมากกว่า
รวมทั้งยังเกรงว่าตัวเองจะได้รับความเดือดร้อน
อย่างกรณีที่เคยเกิดขึ้นกับนายซันมานตอเซีย
ผู้ว่าการแคว้นปัญจาบเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่ถึงขั้นต้องสังเวยชีวิตของตัวเอง
จากการแสดงตัวคัดค้านกฎหมายห้ามการดูหมินศาสนาอิสลาม
ซึ่งเข้มงวดและรุนแรงมาก
โดยฝีมือของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชาวมุสลิมของตัวเอง
หลังจากนั้นเพียงสองเดือนนายชาบาสบัตตี
รัฐมนตรีกระทรวงกิจการชนกลุ่มน้อยปากีสถาน
ซึ่งเป็นชาวคริสต์ก็ถูกกลุ่มตาลิบันยิงใส่รถยนต์
ย่านชุมชนกลางเมืองหลวงอิสลามบัตจนเสียชีวิต
หลังจากแสดงจุดยืนคัดค้านกฎหมายหมิ่นศาสนาอิสลามเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ชาวคริสต์ในปากีสถาน
อยู่ด้วยความหวัดกลัวและต่างหาทางหลบหนีออกจากประเทศ
เพื่อหวังจะสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่า โดย บี บี ซี ก็เคยนำเสนอรายงานเรื่องที่ชาวปากีสถานต้องหนีไปยังประเทศอื่นอย่างประเทศไทย
เนื่องจากทนไม่ได้ที่ต้องถูกบังคับเปลี่ยนศาสนา
โดยส่วนใหญ่เลือกมาประเทศไทยเพราะค่าเครื่องบินถูก
และได้วีซ่าท่องเที่ยวง่าย
ซึ่งตัวแทนชาวคริสเตียนบอกว่าขณะนี้
มีผู้อพยพ เข้า มากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนแล้ว ทางการ กำหนด ว่าผู้ ใดก็ตามที่ไม่มีวีซ่าอย่าง
และส่วนใหญ่เข้ายื่นใบสมัครที่สำนักงานค่าหลวงใหญ่

เพื่อสร้างชีวิตใหม่ในประเทศที่สามต่อไป
เนื่องจากไทยไม่ได้ร่วมลงนามอนุสัญญา
ว่าด้วยสถานภาพผู้ลีภัยกับสหประชาชาติ

ชาวต่างชาติที่ไม่มีวีซ่าหรือวีซ่าสำหรับทำงาน
ต้องถูกจับกลุ่มดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
แม้ว่าจะได้รับสถานะผู้อพยพแล้วก็ตาม
ในขณะที่ชาวคริสต์ที่ยังคงเลือกที่จะอยู่ในปากีสถานต่อไป
ก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่พวกเขาเลือกไม่ได้เช่นกัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน